คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อย
เรื่องนี้นะมีผู้ชายคนหนึ่งนะคุณนะ
ผู้ชายคนนึงบอกว่าโดนหลอก

โดนเมียหรือว่าภรรยารักที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
ปรากฏว่าหลอกหลอกเอาพื้นที่ของเขา
เอาที่ดินของเขาเอาบ้านของเขา
ซึ่งเป็นแหล่งอยู่อาศัยและที่ทำมาหากินเนี่ยไปขายให้คนอื่น ทุกวันนี้เขา
ต้องมานอนตามอะไรรู้ไหมคุณตามปั๊ม

เนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเพจสายไหมต้องรอด
เพราะอยากหาคนช่วยเหลือเขานะครับ
พี่สัญญานะลาวิราชอายุสี่สิบหกปี
ชาวอำเภอเมืองชาวอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี

เข้าขอความช่วยเหลือกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด

เรื่องของเรื่องคือผมมีเมียอันนี้เรารู้
เมียผมเนี่ยปลอมเอกสาร
นำบ้านและกิจการลานมันของผมเนี่ยเอาไปขาย
ตอนนี้ผมนะคุณไม่มีที่อยู่ไม่มีที่ทำกิน
ผมกลายเป็นคนเร่ร่อนมีรถอยู่หนึ่งคัน
จอดนอนตามปั๊มน้ำมันทุกคืนทุกคืนมายี่สิบคืนแล้ว
ก็คิดดูสิเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้ากุมภา
แล้วพี่คนนี้เนี่ยนะพี่สัญญาเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นระดับเสียเลยนะ
ระดับเสียในอุบลมีลานมันมีแบบรถมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก็คือโอ้โหสร้างตัวเองมานะคุณนะ
แต่ก่อนไม่มีเงินสักแดงเลยยากจนมากแต่ว่าทำงานหาเงินจนเก็บเงินลงทุน
ซื้อรถทัวร์ทำกิจการนำเที่ยวอยู่ในจังหวัด
และหลังจากนั้นก็โอ้เก็บเงินเก็บทองซื้อบ้านซื้อที่ดินทำธุรกิจลานมัน
ปีที่แล้วรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ในรูปนะฮะ
แล้วก็ยังทำกิจการลานมันเหมือนเดิมจากนั้นก็อยู่กินกันมาไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้ดูแลกิจการ ส่วนผมเองก็ขับรถทัวร์พาเที่ยวเพื่อหารายได้เข้าครอบครัวนะ
ก็ดูเหมือนเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคุณนะ
ผมเนี่ยขับรถทัวร์นำเที่ยวไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งก็ห่างจากบ้านไป ห้า เจ็ด วัน ห้าถึงเจ็ด วัน แล้วก็กลับมานอนที่บ้าน
แต่เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้น สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทีนี้กลับมาบ้าน เอ้า เจอคนแปลกหน้านั่งอยู่ในบ้าน
ก็เลยสอบถามคนแปลกหน้าเอ้ยคุณเป็นใคร คนในนั้นตอบว่าอะไรรู้ไหม บอกว่าฉันเป็นเจ้าของใหม่ของบ้านและกิจการตรงนี้ไง
แล้วคุณเป็นใครคุณเข้ามาในที่บ้านผมได้ยังไงบ้านฉันได้ยังไง นะฮะ
คุณสัญญางงเลยนะฮะว่าจะมาครอบครองบ้านและกิจการลานมันได้ยังไงฮะ
ปรากฏว่าถามอีกฝั่งอีกฝั่งบอกนี่ไงผมซื้อแล้วซื้อทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
เพราะมีผู้หญิงคนนึงเอามาขายให้ผมในราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท
นี่มีเอกสารด้วยนะขายตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วแล้ว
ไว้แล้วก้อนแรกเจ็ดแสนก้อนที่สองเนี่ยห้าแสนบาทเดี๋ยวจ่ายให้วันที่สิบห้าเมษายน
ใช่ ครับก็เลยหอบหลักฐานมาแจ้งความไว้ที่สภ.ศรีเมืองใหม่แล้วก็ติดต่อไปหาเมียรัก
ปรากฏได้คำตอบออกมาเป็นแชทนะ
ดูข้อความในแชทแล้วแบบก็ปวดใจเหมือนกันนะ

บอกมาแบบนี้ขอโทษรู้ว่าทำผิดแต่ไม่มีทางเลือก

พี่สัญญาโทรไปโทรไปโทรไปไม่รับ
ฝ่ายหญิงตอบมาขอโทษรู้ว่าทำผิดแต่ไม่มีทางเลือกฮะ วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
กลับมาบ้าน ผมกลับมาบ้านก็ ก็มาเจอคนบุคคลอื่นเข้ามาอยู่ในบ้านของผมนะครับ
งงทั้งตกใจมากเลยครับผม
ทั้งงงทั้งตกใจมากเลยเอากิจการของเรา
เมียเราขายไปทำไมไม่บอกเราเลยสักคำ
เออเนี่ยเอาของเราไปขายจนหมดเนื้อหมดตัว
ไม่บอกเราสักคำได้แต่ขอโทษมาแบบนี้
โอ้โหเราก็อยากจะถามพี่สัญญาเอาไงต่อเนี่ยกับอดีตเมียรักเนี่ย
แต่คุณสังเกตสิสีหน้าสีตาพี่สัญญา
คือตอนให้สัมภาษณ์ก็ยังมีรอยยิ้มอยู่
เอาจริงพี่สัญญาไม่ใช่คนตีโพยตีพายนะ
ค่อนข้างเป็นคนคิดบวกแล้วก็แบบเยียวยาสภาพจิตใจตัวเอง
ในการเจอสถานการณ์แบบนี้นี่คือทำได้ดีพอสมควรเลยนะคะ
นี่ฮะคุณพี่สัญญาจะต้องเอาที่เอาบ้านเอาลานมันกลับคืนมาให้ได้
พี่เขาเลยติดต่อไปยังคนที่ซื้อกิจการนะนะ
ที่อ้างว่าเมียรักของผมเอาไปขายให้

เขายินดีที่จะคืนกิจการและพื้นที่ให้หมด
แต่มีข้อแม้ว่าต้องนำเงินที่เคยจ่ายไปให้แล้วเอามาคืน
แสนบาทจ่ายไปให้ผู้หญิงหรือว่าเมียรักของพี่สัญญาเนี่ย
ต้องเอามาให้กับผู้ซื้อกิจการ
แล้วเดี๋ยวจะคืนที่ดินคืนกิจการให้หมดเลย
แต่ทีนี้ครับด้านของพี่เอกพบเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องประสานไปยังผู้กำกับสภ.ศรีเมืองใหม่ที่อุบลนะเพื่อให้ช่วยดูสำนวนคดีด้วยเพราะว่าไปฟ้องร้องกันเรียบร้อยแล้วไปแจ้งความกันเรียบร้อยแล้วก็ต้องให้ความ
ธรรมกับทุกฝ่ายนะทุกวันนี้พี่สัญญาเนี่ยโอ้โหไม่ได้มีที่อยู่อาศัยต้องไปอาศัยนอนปั๊มแบบนี้
แล้วก็อดีตคนรักก็มาทำซะแบบนี้อันนี้เรียกอดีตได้ยังคุณ

แค่ห่างหายกันตามหาไม่เจอ
แต่อย่างหนึ่งไงเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันไง
อยู่กินกันเฉยสี่ปีแล้วค่ะ

ให้กับพี่เขาด้วยจะได้ไม่ต้องไปนอนปั๊มอีก
และประเด็นที่เป็นข้อกฎหมายอีกเรื่องหนึ่ง

ลานมันรวมถึงบ้านและที่ดินเนี่ย

ผู้ขายไม่ใช่เจ้าของตัวจริง
และมีการปลอมแปลงเอกสารการซื้อขาย